กลับมาตรวจสอบเรื่องสภาพอากาศกับคุณคุปตนันนะครับสวัสดีนะครับ
สวัสดีทั้งสองท่านนะครับแล้วก็สวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับ
ฝนข้างนอกตกหนักมากนะครับในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
ชนิดที่ว่าที่ปัดน้ำฝนนี่เบอร์สามยังเอาไม่อยู่

ต้องนะครับใครที่จะออกจากบ้านตอนนี้อาจจะต้องระวังหน่อย
เพราะว่าเมื่อสักครู่นี้มีหลายจุดหลายพื้นที่มีน้ำท่วมขังเกิด
นี่คือในกรุงเทพในต่างจังหวัดคุณผู้ชมก็รายงานมาตั้งแต่เช้า

เมื่อวานพายุเขาเข้าแล้วก็มีกำลังแรงอยู่
เขายังคงดูดความชื้นดูดกลุ่มฝนไปรวมกันที่พายุ
แต่วันนี้เป็นพายุในลักษณะของการสลายตัวแล้ว
กลุ่มฝนที่ถูกรวมกันอยู่ในพายุเนี่ยนะครับ

ก็เลยมีการแผ่รัศมีออกมาปกกลุ่มในหลายพื้นที่นะครับ
โดยเฉพาะวันนี้เองอาจจะได้รับผลกระทบเยอะหน่อยนะครับ
พื้นที่ภาคเหนือเนี่ยจุดที่ต้องระวังเป็นพิเศษ
เพราะว่าเป็นจุดที่ ลักษณะของตัวหย่อมความกดอากาศต่ำ

ดังนั้นแต่ว่าก็ตกทุกภาคใช่ไหมคุณ
ก็วันนี้ก็เท่าที่ตรวจสอบเนี่ยนะครับ
ก็จะตกค่อนข้างกระจายตัวทุกภาคนะครับ
จุดที่อาจจะตกน้อยหน่อยก็คืออีสานตอนบนเมื่อวานตกไปแล้วนะครับ
แล้วก็สิ่งที่เข้ามาแทนที่ก็คือความเย็นนะครับ
ความเย็นก็มาดูดความชื้นดูดกลุ่มก้อนเมฆออกไป

แต่ว่าจุดอื่นโดยเฉพาะภาคเหนือภาคกลางตอนล่างภาคอีสานตอนล่างภาคตะวันออกเนี่ยฝนค่อนข้างเยอะวันนี้
ส่วนที่เห็นในภาพกรุงเทพเช้ามืดเลยนะฮะ
คุณผู้ชมครับเดี๋ยวกลับมาติดตามกันกับคุณคุปตนันนะครับหลังเคารพทงชาติครับ

ตอนนี้ใครที่จะออกจากบ้านคงต้องเตรียมวางแผนกันหน่อยนะครับ
เฉพาะคนที่อยู่กรุงเทพมหานคร
ตอนนี้มีรายงานว่าหลายจุดหลายพื้นที่มีน้ำท่วมขังนะครับ

นี่คือกลุ่มฝนที่มีการก่อตัวขึ้นในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะครับ
เป็นกลุ่มฝนที่เคลื่อนตัวจากทางตอนล่างขึ้นสู่ตอนบนนะครับ
จากบริเวณทาง
จังหวัดสมุทรปราการนนทบุรีนะครับปทุมธานี ระยอง อุทัยธานี ชัยนาท เพชรบูรณ์นะครับสุพรรณบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง อยุธยา
พื้นที่เหล่านี้เป็นพื้นที่ที่คาดการณ์ว่าภายใน หนึ่ง ชั่วโมงหรือว่าประมาณ สามสิบ นาที
จะมีโอกาสเกิดฝนตกอย่างต่อเนื่อง
ใครที่อยู่บริเวณดังกล่าวก็ต้องติดตามสถานการณ์เรื่องของฟ้าฝน
แล้วก็ติดตามดูประกาศต่างจากกรมบุตุนิยมวิทยาด้วยนะครับ
ในขณะที่ตอนนี้เรด้ากรุงเทพก็ตรวจพบกลุ่มฝนเล็กน้อยถึงปานกลาง
ในบริเวณจังหวัดกรุงเทพสมุทรปราการนนทบุรีปฐุมธานี
ใครที่อยู่บริเวณดังกล่าวก็ก่อนออกจากบ้านมาตรวจสอบ
แล้วก็ติดตามการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศกันหน่อยนะครับ
เป็นการคาดการณ์ลักษณะอากาศนะครับหลังจากนี้เป็นต้นไปอิทธิพลของพายุ
เพราะว่ายังไม่สามารถที่จะพัฒนากลายเป็นโซนร้อนได้
แต่ว่าอย่างที่บอกเลยครับว่าตอนนี้เอง
เป็นช่วงที่พายุนั้นมีการเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณพื้นที่ภาคเหนือ
แล้วก็เป็นช่วงที่พายุนั้นอ่อนกำลังครับ
การอ่อนกำลังของพายุนั้นก็ทำให้กลุ่มฝนที่ก่อนหน้านี้
พายุได้มีการดูดเอาทั้งกลุ่มฝนทั้งความชื้นเข้าสู่ศูนย์กลางของพายุ

แสดงการก่อตัวของกลุ่มก้อนเมฆณขณะนี้
จะสังเกตว่าตอนนี้เองในบริเวณพื้นที่ประเทศไทยของเราก็จะมีการก่อตัวของกลุ่มเมฆบางนะครับ

แถวบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนล่าง
ตั้งแต่บริเวณอันดามันตอนกลางนะครับ
ภูเก็ตพังงากะบี่ตรังสตูนนะครับ
ในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบน
กล่าวอาจจะเป็นจุดที่อาจจะต้องระวังหน่อยในวันนี้
เพราะว่าอาจจะมีฝนตกค่อนข้างเยอะแล้วก็ฝนตกชุกด้วยนะครับ
ที่สำคัญอาจจะมีเรื่องของความแปรปวนสภาพอากาศ
เป็นเรื่องของฟ้าร้องฟ้าผ่าลมกระโชคแรงเกิดขึ้นด้วย
ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูการคาดการณ์กันหน่อยนะครับ
หลังจากนี้ภาพรวมการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศจะเป็นอย่างไรกันบ้าง
ซึ่งแน่นอนว่าปัจจัยสำคัญที่นำฝนมาสู่เมืองไทยของเรา
แล้วก็เคลื่อนตัวผ่านบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
ในช่วงเมื่อวานนี้ในบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน
วันนี้ก็จะเคลื่อนที่จากภาคอีสานเข้าสู่ภาคเหนือ
แล้วก็เคลื่อนที่ออกสู่พม่าต่อไปนะครับ
เดี๋ยวมาดูการคาดการณ์กันหน่อยนะครับว่าหลังจากนี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ
เพราะว่าหลังจากนี้จากการคาดการณ์จากระบบพยากรณากาศของเรา
พบว่ากลุ่มฝนมีการกระจายตัวเพิ่มมากขึ้น
พรุ่งนี้ฝนในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือแล้วก็บริเวณพื้นที่ภาคอีสานจะลดลง
เพราะว่ามีลักษณะของมวลอากาศเย็นนะครับแผ่ออกมา
เป็นฝนที่มีการเคลื่อนตัวมาจากบริเวณฟิลิปปินส์แล้วก็มีการก่อตัวเป็นพายุ
หลังจากนั้นเนี่ยนะครับก็มีการเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งนะครับ
ซึ่งหลังจากนี้อย่างที่บอกแล้วครับว่าสิ่งที่มาพร้อมกับพายุลูกนี้ก็คือมวลอากาศเย็นนะครับที่มีการแผ่เข้ามา

ลักษณะการเคลื่อนตัวของมวลอากาศเย็นก็จะมาดูดความชื้น

ก็จะทำให้ในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบนหลังจากวันนี้เป็นต้นไป
อากาศจะเริ่มเย็นในตอนเช้านะครับ
ส่วนพื้นที่ภาคอื่นจากมวลอากาศเย็นที่มีการแผลลงมาครับ
ก็จะดันแนวร่องฝนให้มีการเลื่อนต่ำลงมา
กลุ่มในบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนกลางของประเทศไทยมากยิ่งขึ้นนะครับ
นี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศที่เกิดขึ้น

ในช่วงวันสองวันนี้จะมีห่อมความกดอากาศต่ำอีกหนึ่งห่อมก่อตัว
ขึ้นแถวบริเวณทะเลทางฝั่งตะวันออกของเวียดนาม
ก็มีลุ้นว่าอาจจะกลายเป็นพายุลูกต่อไป
และมีแนวโน้มที่จะเคลื่อนที่ขึ้นฝั่งนะครับ

ก็ติดตามการพยากรณากาศอย่างต่อเนื่องนะครับ
ว่าจะสามารถกลายเป็นพายุที่มีกำลังแรง
แล้วก็สร้างผลกระทบต่อประเทศไทยได้หรือไม่
แต่แน่นอนพายุลูกต่อไปนี้จะถือว่าเป็นลูกสำคัญ
ที่เราจะใช้จับตาเรื่องของลมหนาวการเข้าสู่ฤดูหนาวเมืองไทยต่อไปนะครับ
และนี่คือภาพรวมสภาพอากาศทั่วไทย

กับอุณหภูมิลักษณะอากาศในแต่ละประเทศ
เมืองใหญ่ต่างตอนนี้เป็นอย่างไรกันบ้าง
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ
ได้ยินครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ